ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท้องสนามหลวง
เมื่อวานนี้มีการจัดงานวันสำคัญด้วยนะคะ
ตุลาคมมีคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้
แท็กซี่ค่ะทะเลาะกับผู้ชายคนนึง
สุดท้ายถึงขั้นโอ้โหลงไม้ลงมือแล้วก็ด่ากันหยาบคล้าย

อย่างมึงเนี่ย ไปก่อนลงไป โอ้โห เอ้ย

ไม่ไม่ไม่

นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊คของเจดนิพันธ์วิกรมจิรสิทธิ์นะคะ
โพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็บอกว่าเจอกันในศาลนะ
สุภาพบุรุษแท็กซี่ไทยแลนด์
ขนาดสถานที่จัดงานคล้ายวันสวรรคต
ในหลวงราชการที่เก้ายังกล้าหาเรื่องท้าตีท้าต่อยกับผม
ทั้งที่ลูกน้องผมก็เยอะแต่ไม่อยากทำ
เพราะสมัยนี้เราไม่รู้ใครบ้าหรือเมาอะไรมา
หรือโดนตัวไหนมาก็เลยปล่อยให้พูดบ้าไป
เราก็โดนต่อยไปหมัดเดียว
ปัดโทรศัพท์จนโทรศัพท์แตกเสียหาย
นักเลงจังปากดีใจเย็นพอ
เหตุการณ์นี้สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าของคลิป
ก็คือนายเจดนิพันธ์เนี่ยค่ะอายุสี่สิบนะ
เขาเป็นผู้เสียหายเขาเลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้

เขาบอกว่าคนขับแท็กซี่ชื่อว่านายทวีศักดิ์
บุรุษสานนท์ท้าทายให้ต่อยกันค่ะ
สาเหตุก็คือ ขับรถแล้วก็ไม่พอใจกัน
คนขับรถแท็กซี่ต่อยเข้าที่หัวด้านหลังนะคะ
แล้วก็ปัดแขนเขาจนโทรศัพท์มือถือตกแตก
แล้วก็ด่าเสียหายหายเหมือนที่ได้ดูคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ก็เลยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ทำร้ายร่างกายดูหมินซึ่งหน้า
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พอคนได้เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลแน่นอน
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเชิงลบกับแท็กซี่รายนี้

ใช่ค่ะก็โอ้โหกลางแน่แหละอะไรบ้างแหละ
แล้วก็ไปชื่นชมคนที่เขาใจเย็นไง

ก็เลยกลายเป็นคดีความเลยทีนี้